ถ้าดูพาดหัวใหญ่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
กระแสอเจ้ากระแสความเป็นไทยยังขึ้นหน้าหนึ่งอยู่นะครับ

ลากยาวอเจ้าใส่ชุดไทยเล่นสงกราน

กุ้งเผาเมนูฮิตอายุทยาแน่น
ใครไปอายุทยาก็ต้องไปกินกุ้งแม่น้ำเผานะ
สิงห์บุรีอ่างทองได้อันนี้ส่งเพราะเป็นเมืองรอง

อายุทยาแล้วก็เลยไปอีกสักนิดหนึ่ง

นะครับผมเป็นการตามรอยอเจ้านะครับ
กระทรวงวัฒนธรรมก็รณรงค์เรื่องการแต่งตัว

เมื่อวานนี้นายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
แถลงข่าวการจัดงานสืบสารประเพณี
สงการวิถีไทยใช้น้ำคุ้มค่าชีวาปลอดภัย

ใช่แล้วเดือนหน้านี่เอง
ทำไมปีนึงนี่มันเร็วจังเลย

และดูจากชื่องานแถลงข่าวตรงคำนี้เลย
ลากยาวอเจ้าแปลว่าเป็นกระแสต่อเนื่อง

ตั้งแต่ละครออกอากาศมาเดี๋ยวจะลากไปจนถึงนู่นแหละ
สงกรานนู่นเลย ใช่นะครับ

และหนึ่งประเด็นที่นักข่าวไม่ลืมจะถามจากนายวีระก็คือ
ประเด็นกระแสฟีเวอร์ของละครชื่อดัง

พอผู้สื่อข่าวถามเรื่องนี้นะโอ้โหท่านรัฐมนตรียิ้มแก้มปริเลย
จริงท่านรัฐมนตรีเนี่ยยิ้มน่ารักอยู่แล้วนะ รัฐมนตรีวัฒนธรรมเนี่ย ยิ่ง ครับ
ยิ้มแก้มปรีใหญ่เลยเพราะท่านปราบปลื้ม
ปลื้มปริ่ม ใช่ฮะ ค่ะปลื้มปริ่ม
บอกว่าละครนี้ส่งเสริมวัฒนธรรมได้เป็นอย่างดีทำให้กระแสรักชาติกลับมา
ท่านชอบตรงนี้มาก แล้วก็ท่านก็บอกโอ้โหวันอาทิตย์ที่ผ่านเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาดูสิ
คนไปอายุทยาแบบนักท่องเที่ยวแบบก้าวกระโดดอะ

จุดกระแสคนไทยทั่วบ้านทั่วเมืองหันกลับมาใส่ชุดไทย
และพร้อมใจกันตามรอยเที่ยวและเยี่ยมชมโบราณสถาน
ณจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ที่อยุธยานี่ก็ปรากฏว่าจำนวนผู้เข้าชมเนี่ยก้าวกระโดดนะครับ
อย่างวัดชัยวัฒนารามแห่งเดียวเนี่ยปกติก็วันหนึ่งเนี่ยก็ประมาณพันคน
นะครับเพราะฉะนั้นจำนวนผู้เข้าชมเนี่ยก็มากขึ้นตามลำดับ
ท่านนายกบอกว่า ตามวัดต่างๆโดยเฉพาะที่อยุธยา
ท่านบอกว่าน่าจะไป ให้ประชาชนหรือว่าไปจัด เรื่องชุดไทยให้ประชาชนเนี่ย
ได้เช่าแล้วก็ไปไปถ่ายรูปตามวัดต่าง
ท่านบอกว่าอันนี้เงินก็จะได้ลงสู่ท้องถิ่นอย่างจริง
เพราะฉะนั้นเรื่องการแต่งชุดไทย
นี่ก็เป็นกระแสที่ตอนนี้ก็คงหยุดไม่อยู่แล้ว
ขณะที่กรมศิลปากรกระแส ฮิตติดลมบนเอาใจแฟนละครครับ
โดยการจัดกิจกรรมชวนอเจ้านุ่งโจงห่มสบายไปบ้านพี่หมื่น

ครับผม ไปบ้านพี่ หมื่น ไปบ้านพี่ หมื่ น ชวนอเจ้านุ่งโจงห่มห่มสบายไป บ้านพี่หมื่ น อ่า
เรียนรู้ประวัติศาสตร์ภาษาและวรรณกรรมสมัยอายุทยา
เยี่ยมชมโบราณสถานตามรอยนวนิยายบุภเพสันนิวาส
ณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พร้อมผู้เชี่ยวชาญบรรยายให้ความรู้
ตลอดการเดินทางหนังสือจินดามณี
ซึ่งเป็นต้นแบบของหนังสือเรียนภาษาไทย

โดยกิจกรรมดังกล่าจะจัดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด มีนาคมนี้ครับ

สำหรับท่านไหนที่สนใจก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่
ซึ่งท่านที่สนใจตอนนี้

อธิบดีกรมศิลปากรบอกว่า สอง รอบคือวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด มีนาคม
ขณะนี้มีประชาชนให้ความสนใจอย่างล้นหลาม
จนยอดจองเกินจำนวน

กำลังพิจารณาเพิ่มรอบหรือเพิ่มจำนวนผู้ร่วมกิจกรรมตามรอยนวนิยายนี้

และจะมีการขยายเส้นทางการนำชมจากอายุทยา
ถึงเมืองละโวหรือรบบุรี
ที่พระนารายราชนิเวศเพิ่มขึ้นด้วย
เป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของประเทศเลยนะ
ต่อเนื่องกันไปเลยอายุทยา อ๋อถ้า ต่อเลยนะครับ
เพื่อเขาจะเพิ่มคนเราจะได้จองได้ทัน

รู้ไหมทำไมเสริมที่ว่าที่จังหวัดลบบุรี

ก็เป็นพื้นที่สำคัญในยุคเดียวกัน
ในยุคใกล้เคียงกันนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเมื่อวานนี้
หลังจากที่ได้ข่าวมาว่าสุดสัปดาห์
นักท่องเที่ยวไปที่วัดชัย
พัน คนจากเดิม หนึ่งพัน คน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีต้องลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ไปดูซิมันเป็นยังไงสถานที่จริง
ซึ่งวัดนี้ก็เป็นวัดโบราณสถาน
เป็นสถานที่สำคัญในยุคอายุทยาตอนปลาย
มีความสวยงามเป็นที่อยู่ของพระราชมารดา
ของพระเจ้าปราสาททองที่ได้สิ้นพระชนไปก่อน
พระองค์จะเสวยราชสมบัติเป็นกษัตริย์
รวมถึงเป็นฉากสำคัญในละครดัง
เรื่องบุภเพสันนิวาสและอีกหลายเรื่อง
แม่นกยูงแม่นกยูงก็เรื่องนี้นะ

ทำให้ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก

ส่วนใหญ่นะคะที่ทีมข่าวของเราไปเจอ
มาเป็นครอบครัวมาเป็นหมู่คณะ
บางคนก็แต่งไทยชุดไทยแบบนี้

ว่าจะเป็นสมัยไหนแต่งไปได้หมดนะคะ

หลายคนยอมรับว่าละครนี่แหละ

รวมถึงรู้สึกดีที่ได้ใส่ชุดไทย

เพราะถือเป็นการอนุรักษ์ประเพณีไทย

เพราะว่าครั้งมาครั้งหนึ่งก็อยากจะแต่งให้มัน

แล้วก็ดูวัฒนธรรมในพระนครศรีอยุธยาเราด้วยค่ะ

ไม่จำเป็นจะต้องตาม ตามกระแส
คือในอายุทยามีหลายวัดและหลายที่มากค่ะ
ให้เรียบร้อยตามสถานที่ให้เกียรติสถานที่ค่ะ
มาเป็นหมู่คณะเป็นยังไงคะอเจ้า

แต่ว่าสีสันฉูดฉาดนะอเจ้ากลุ่มนี้นะ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ของทางวัดบอกว่า
ตั้งแต่ละครออกอากาศไปเนี่ยแฟนละครมาเที่ยวชมตลอดทั้งวันเลยนะ

ถ้าเป็นวันหยุดรถติดยาวหน่อยนิดนึงนะ

ตอนนี้เพิ่มเป็นประมาณ หกถึงเจ็ดพัน คนเนี่ย
แล้วก็ฝากข้อปฏิบัติถึงนักท่องเที่ยวที่จะเยี่ยมชม
ห้ามปีนป่ายหรือถ่ายในที่ที่ไม่เหมาะสม

ทางจังหวัดเขามีการจัดกิจกรรมแบบนี้ด้วยคุณ

แต่งชุดไทยสองร้อยคนแรกที่เข้าชมโบราณสถาน
เมื่อวันเสาร์แจกของดีแจกพระพิคเนธองค์เล็ก
เมื่อวันอาทิตย์แจกมะม่วงน้ำปลาหวาน
ที่ในละครมี

แต่ไม่ถึงกับอาทิตย์หน้าจะเป็นแจกขี่ม้าไม่เอานะ

ก็ทำมะม่วงน้ำปลาหวานให้คนเขากินกันนะฮะ
แล้วก็สัปดาห์ต่อมาอาจจะหาของที่เล็กมาแจกเพิ่มนะครับ
แล้วก็นี่แหละคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่า
ในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้ก็คือวันวันนี้ สิบสาม พฤหัสบดี ครับ
ทางกระทรวงวัฒนธรรมจะเชิญทางผู้จัดละคร
แล้วก็กลุ่มนักแสดงแล้วก็กลุ่มผู้เขียนบทผู้สร้างละครเนี่ย
มาร่วมเสวนากันให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์
และไม่แน่นะฮะทางพี่หน่องเนี่ยพี่หน่องผู้จัดนะนะครับผม
ท่านจะบอกว่าอาจจะพานักแสดงไปร่วมทริปวันที่
เจ็ดสิบแปด ด้วย อาจมีเซอร์ไพรส์ เอาแล้ว
คนกดไลค์เยอะแยะแน่นอน
อีกนิดนึงพี่หน่องอรุโนชาบอกว่าถ่ายทำละครเรื่องนี้
ถ่ายหลายวัดนะมีวัดที่น่าไปเที่ยวอีกนะฮะ
อย่างวัดพุทธไทยสวรรค์วัดพนันเชิงวัดเชิงท่า
แล้วก็วัดธรรมารามจะได้เห็นฉากต่างในละครเรื่องนี้ด้วย

มีหลายวัดที่น่าสนใจที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ใช่ฮะตามกันไปดูนะครับ